คุณผู้ชมครับเมื่อคืนที่ผ่านมาที่บุรีรำเนี่ยมี ชายหนุ่มคนหนึ่งเข้าไปเที่ยวกับเพื่อนนะฮะ
เที่ยวสถานบันเทิงแต่พอออกมาที่ลานจอดรถเนี่ยไปมีเรื่องกับคู่อรินะฮะ
ไม่รู้ว่าไปมีเรื่องบาดหมางอะไรกันยังไงแต่สุดท้ายเนี่ยถูกชักปืนขึ้นมายิงใส่ไปสามนัด
ค่ะ วิ่งหนีตายไป นะไปล้มอยู่ มือยิงเนี่ยวิ่งตามมายิงใส่อีกสองนัด
โดนไปห้านัดตอนนี้อาการยังบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
นี่ฮะคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับเหตุการณ์เกิดขึ้นตีสองที่ผ่านมา
อยู่หน้าสถานบันเทิงชื่อดังในเขตเทศบาลเมืองมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบนายสักกรินนี่ฮะอายุยี่สิบหกปีนะครับ
นายสักกรินดินรมรำชื่อเล่นชื่อต่อนะฮะ
นี่คนเจ็บนะครับเขาเป็นมือระนาดเอกด้วยนะครับ
ของวงวรินสินนะฮะตอนนี้อาการสาหัสนะครับ
เพราะว่ากระสุนที่ถูกยิงเข้าไปนี่ครับ เข้าลำคอเข้าหน้าอกเข้าขาเข้าแผ่นหลัง
รวมห้านัดด้วยกัน คนที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยบอกว่าเมื่อคืนนี้นะครับ
ช่วงตีสองนะฮะเขาได้ยินเสียงคน ทะเลาะถกเถียงกันอยู่แถวลานจอดรถ
ของสถานบันเทิงนะฮะ พอหันไปมองเนี่ยเห็นผู้ชายคนหนึ่ง
นั่งอยู่ในรถเก๋งสีบรอนเงิน ไม่ทราบยี่ห้อกับทะเบียน
แล้วชายคนนั้นลดกระจกลงมาอีกฝั่งนึงยืนอยู่เนี่ยเป็นคนที่ถูกยิงนั่นแหละ
ก็คือสักกริน เขายืนโต้เถียงกันนะคนที่อยู่แถวนั้นบอกได้ยินเสียงพูดคือ
คนที่ถูกยิงเนี่ยพูดว่าเดี๋ยวกูโทรหาพวกกูกริ้งเดียว
ขณะนั้นนะฮะพอพูดแค่นี้แหละคนที่อยู่ในรถเก๋งชักปืนขึ้นมายิงใส่เลยครับ ค่ะ
ทีแรกยิงใส่สามนัดก่อนเขาวิ่งหนีวิ่งไปวิ่งไปตามนะฮะยิงอีกสองนัดนะครับ
คนที่ถูกยิงนี่โอ้โห ไปล้มอยู่ที่หน้าร้านขายเหล้าร้านหนึ่ง
ห่างจากจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรที่เป็นลานจอดรถ
คนที่ลงมายิงเนี่ยลงมาจากรถนะฮะที่มาตามซ้ำอีกสองนัด
จากนั้นก็กลับไปขึ้นรถแล้วก็ขับหลบหนีไป
น่ายิงจาก ตรงทางเข้าหน้าร้านผม แล้วก็วิ่งมาล้มตรงนี้ ตรงตรงเออ อืม
เขายิงไปกี่นัดตอนนั้น ประมาณสี่ห้านัดครับ อืม
คนคนร้ายนี่ คือมารถอะไรครับ รถเก๋งเขาพูดว่า อืม
เดี๋ยวกูโทรกิ้งเดียวเพื่อนมา ส่วนแม่ของคนเจ็บนะครับ
บอกว่าปกติลูกชายไม่ค่อยออกไปเที่ยวนะครับเมื่อคืนนี้ไปกับเพื่อนสี่ห้าคน
แม่บอกว่าก็ไม่คิดว่าจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะครับ แม่บอกว่าถามเพื่อนลูกแล้วที่ไปด้วยกันเนี่ย
บอกว่ามือปืนเนี่ยถึงขั้นตามไปยิงซ้ำลูกชาย ซึ่งมันรุนแรงเกินไปแบบนี้แสดงว่าจะเอากันถึงตาย
อยากให้ตำรวจจับกลุ่มตัวมาดำเนินคดีให้ได้
มีลูกชายคนเดียวด้วย แล้วก็ไม่ค่อยออกไปไหนด้วย กินก็จะอยู่แต่แถวบ้าน
ก็อยากฝากว่ามันมีอะไรแค้นใจกันขนาดนั้นถึงกับเอาปืนมายิง
กะจะฆ่ากันเลยนะนี่ตั้งกี่นัด ตั้งสี่หกเจ็ดนัด
ไม่ใช่ว่ายิงแค่แก้แค้นเฉยมันไม่มีเรื่องมีบาดหมางอะไรกันเลยค่ะ
ไม่รู้จักกันด้วยซ้ำ แม่บอกลูกชายคนเดียวด้วยนะครับ
วันนี้คุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้นะครับ
ไปได้คลิปขณะเกิดเหตุมานะฮะเมื่อคืนนี้ครับตอนตีสองนะฮะ
สถานบันเทิงชื่อดังแถวตัวเมืองที่บุรีรำนะครับ
กลุ่มของคนเจ็บเนี่ยนี่ฮะเขาเดินมาเห็นไหมฮะ
ที่ลานจอดรถมากันสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่ง
แล้วกล้องตัวนี้นะฮะ ช่วงที่เขาเดินไปเนี่ยนะครับ
จะเห็นคู่กรณีก็มากันสามคน นะ
เดินตามกลุ่มคนเจ็บไป นี่เห็นไหมฮะนี่กลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับ
กลุ่มผู้ชายสวมเสื้อยืดสีดำเนี่ยเดี๋ยวจะเห็นวิ่งหนีกลับมา
มาล้ม ตรงข้างประตูรถนี่ฮะ หลังจากเดินเดินตามกันไปเนี่ย
นี่ คนที่ถูกยิงนะฮะสักกรินมันล้มอยู่ข้างประตูรถ
แล้วก็จะมีรถเก๋งคันหนึ่งขับออกไปผ่านไปตรงนี้เลย
นี่คาดว่าโดนมาห้านัดแล้วความจริงโดนสามนัดแรกนี่ค่ะ
วิ่งหนีไปรอบนึง ถูกตามมายิงซ้ำอีกสองนัด นี่ฮะ
แล้วก็มาล้มอยู่ตรงนี้นะครับ เพื่อนของสักกรินที่ไปด้วยกันเมื่อคืนนี้นะครับ
ชื่อศักดิ์ศรีอ่านี่ฮะ สักกรินเนี่ยอายุยี่สิบหกนะครับ
คนเจ็บส่วนนี้เพื่อนเขาชื่อศักดิ์ศรีอายุยี่สิบเอ็ด
บอกว่าเมื่อคืนนี้เขาไปเที่ยวกันสามคนนะฮะก็มีตัวของนี่ฮะศักดิ์ศรี
แล้วก็แฟนสาวของเขาแล้วก็สักกรินที่เป็นคนถูกยิง
กำลังดื่มกินกันอย่างสนุกสนานอยู่ในสถานบันเทิง
ตอนนั้นเนี่ยโต๊ะข้างเนี่ยมีผู้ชายหนึ่งคนกับผู้หญิงสองคน
นั่งอยู่ ศักดิ์ศรีบอกผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน
โต๊ะข้างเนี่ย พูดแดกดันมาถึงโต๊ะผมอยู่ตลอด
อ่าแต่ตอนนั้นก็ไม่คิดอะไรไม่ได้อยากมีเรื่องอะไรด้วย
จนตีหนึ่งครึ่งตอนนั้นก็ ผับเลิกแล้ว
ก็ออกมากันเพื่อจะกลับบ้าน ระหว่างที่เดินมาที่ลานจอดรถ
มาเจอกับกลุ่มโต๊ะนั้นอีก ทีนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้ฮะ
ศักดิ์ศรีบอกว่า แฟนของเขาเนี่ยผู้หญิงอะนะ
แล้วก็ ผู้หญิงที่มากับกลุ่มของมือปืนเนี่ย ทีนี้มาเจอกันที่ลานจอดรถ
ก็คำเมนต์กันมาฮะก็เลยลงมือตบตีกันอ่า
ไม่รู้ว่าคนไหนนะจะเป็นแฟนของศักดิ์ศรีหรือว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงที่มาด้วยก็ไม่รู้
เอาเป็นว่าเขาบอกผู้หญิงในกลุ่มของเขาเนี่ยกับผู้หญิงในกลุ่มของมือยิงเนี่ย
ตบตีกันที่ลานจอดรถก่อนที่มือปืนเนี่ยจะวิ่งไปที่รถตัวเอง
แล้วเอาปืนมาจ่อยิงเพื่อนเขาคือสักกรินหลายนัดจนล้มลงกับพื้น
แล้วกลุ่มมือปืนก็ขึ้นรถขับหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว
ตอนออกมา ออกมาแล้วใช่ไหมครับก็เดินออกมาตอนแรกยังไม่เห็นเขา
ก็เลยเดินไปเรื่อยพอจะถึงรถก็เห็นเขาแล้ว
เขาก็เดินมาบอกว่าพวกเองเป็นอะไรกันอะไรอย่างนี้เหมือน
มันจะคุยดีด้วยผู้หญิงนะครับมันจะคุยดีด้วย

ใช่แต่ผู้หญิงก็ตบกันกับแฟนผมพอต่อยกับพี่ผมเสร็จ

ตอนนั้นจำไม่ได้ครับแต่หลายนัดอยู่ครับ

ทีแรกมาถามดีเหมือนกับจะมาคุยด้วยมามาเคลียร์กันที่ว่าไปคำเมนต์อะไรกันอยู่ในร้าน
สุดท้ายกลายเป็นว่ามาตบกันนะฮะ
ล่าสุดตำรวจบอกว่ารู้ตัวมือปืนแล้วนะครับ
หลังจากคำเมนต์กันในผับแล้วก็ออกมายิงกันที่ลานจอดรถนะครับ
ตอนนี้ตำรวจขออนุมัติศาลออกหมายจับแล้วนะครับ
คาดว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นกลุ่มเก็บเงินกู้รายวัน

ไม่รู้ว่ามาเก็บเงินกู้หรือมาเที่ยวที่บุรีรำเมื่อคืนนี้นะครับ
เบื้องต้นตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะครับ
ตอนนี้หลบหนีไปแล้วนั่นแหละแต่ไม่รู้ว่าไปถึงไหนแล้วนะฮะ

เพื่อดูเส้นทางรถของคนร้ายที่ขับหลบหนีไป
ส่วนคนเจ็บนะครับทุกผู้ชมครับตอนนี้อาการยังสาหัสนะครับ
หมอเตรียมผ่าหัวกระสุนออกนะฮะ
แต่ว่าตอนนี้ต้องรอการบริจาคเลือดด้วยนะ
เพื่อให้เพียงพอต่อการผ่าตัดนะครับ
โดนยิงเข้าไปห้านัดด้วยกัน
และตามรายงานบอกว่าสักกรินหรือว่าต่อเนี่ย
เขาเป็นมือระนาดเอกของวงวลินสินนะฮะ

ค่ะ ค่ะ ขอให้ปลอดภัยนะฮะ